ดูเหตุการณ์นี้ค่ะด้านหลังของเราโอ้โห
ตู้มสนั่นห้อง ผู้ชายคนนี้ค่ะดอมคุณผู้ชมคะโอ้ย
ทีนี้มันตู้มขึ้นมาทั้งมือทั้งขา
เละไปเลยค่ะ เนี่ย้ ดูสภาพสิ โอ ย
ขออภัยคุณผู้ชมนะภาพอาจจะดูหวาดเสียวหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องเช่าที่ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะทั้งตำร
กู้ภัยเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบผู้ชายที่เขานอนจมกองเลือดอยู่เนี่ย
คือนายบุญเลิศน้อยแก้ววัยห้าสิบสองปีค่ะโอ๊ยโอ๊ยร้องโอดโอยอยู่นั่นน่ะ
ต้องการการช่วยเหลือแล้วเห็นไหมดอมเลือดอะกระจายเต็มไปทั่วห้องเลย
ตามเนื้อตามตัวเนี่ยนะมีบาดแผลแล้วมือแหลกกระจุยเลยค่ะ
จากแรงระเบิดนั่นแหละนอกจากนี้ก็มีเทปพันสายไฟสีดำ
ใช้พันระเบิดติดคามืออยู่เลย ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
ที่ขาด้วยขาตั้งแต่หัวเข่าลงไปเนี่ยสภาพก็โอ้โห แหลกแบบนี้
มันมีรูคล้ายรูกระสุนอีกหลายแห่งนะคะตามขาทั้งสองข้างเลย
ตัวคนเจ็บเนี่ยอาการเหมือนกับเขาเมาแต่ก็ยังพอพูดได้นะ
เขาบอกว่าเขาไปเก็บถุงพลาสติกข้างทางมาแล้วปรากฏว่ามีมีเป็นห่อ
ห่อผ้า ผ้าเทปสีดำพันอยู่อะค่ะก็พยายามแกะแกะเทปดำเนี่ยนะ ครับ
ออก แล้วมันตุ้มระเบิดมาเลยอะค่ะมีใครอยู่ด้วยไหม
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลนะคะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ลองฟังเขาที่พูดหน่อยนะ ไม่มีใครเลย
ไปเอาระเบิดที่ไหนมา เขาอยู่บ้านคนคนเดียว ถุงดำ ฮะ
มันเป็นถุงดำผมเปิดจะทิ้งถังขยะเปิด
เป็นไปเอาถุงดำมาจากไหน
ไปเก็บมาเหรอ เนี่ยเห็นเห็นมือที่โผล่มาไหมคะ
มือข้างซ้ายตรงนั้นน่ะอันนั้นน่ะแรงระเบิด
แล้วก็ขาข้างซ้ายด้วยนะคุณผู้ชมเห็นสภาพแบบนี้ไหม
เหมือนกับจะไม่ใช่แค่ซ้ายอย่างเดียวอะ
แผลมันก็เจอทั้งสองข้างเลยใช่ไหมคะดอมที่พันอยู่นั่นน่ะ
เออตำรวจที่สภบางบ่อเนี่ยตรวจสอบห้องพักค่ะ
ของนายบุญเลิศคนนี้เจอแบบชิ้นส่วนอวัยวะ
เจอกองเลือดแล้วก็อุปกรณ์ประกอบระเบิดเนี่ยนะคะ
ท่อพีวีซีประทัดบอลลูกปืนจักรยานลูกแบบที่มันเป็นเหล็ก
กลมๆเล็กๆกับคุณผู้ชม แล้วก็เทปพันสายไฟสีดำ ครับ
เจอเพียบเลยนะ แล้วก็เจอข้อความในกระดาษอะ อืม
แรงระเบิดเนี่ยนะคะทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยกระเด็นจนแบบ
กระเด็นออกมานอกห้องอะตำรวจก็ตรวจสอบค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการกันพื้นที่เอาไว้เดี๋ยวต้องรอ
ให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนข้างห้องเล่าให้ฟังว่ายังไงรู้ไหม

ได้ยินเสียงเป็นเสียงตู้มขึ้นมา
และที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าตัวของนายบุญเลิศเนี่ย
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งเพื่อนข้างห้องนะ
บอกว่าตัวนายบุญเลิศเองก็ไม่ค่อยจะสูงสิงกับใคร
ส่วนคนที่พักอยู่ในห้องเช่าแล้วอยู่ด้านบนของห้องนายบุญเลิศเนี่ยนะคะ
ก็เขาบอกว่า ช่วงหลังเลิกงาน ที่ผ่านมานะจะได้ยินเสียง
เหมือนกับนายบุญเลิศตำอะไรบางอย่างเกือบทุกวันเลย

แต่ก็ไม่เคยถามเหมือนกันนะว่าไอ้เสียงที่มันเหมือนแบบกำลังเคาะกำลังอะไรอยู่เนี่ย

แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์ระเบิดนี้ก็เลยนึกย้อนไป
อ๋อไอ้เสียงตำนั่นมันตำดินปืนหรือเปล่า
ได้ยินเสียงก็ไม่รู้ว่าเป็นห้องนี้

กล้าออกมาอยู่ ตำเหมือนตำน้ำพริกแบบนั้นนะนะ

แบบ ผมก็ ไปเอาอะไรมาเคาะนะมาแกะทองแดงหรือเปล่า

ครับ พอ คิดว่าสักวันหนึ่งจะไปเอาระเบิดมาแกะ

แล้วได้ยินเสียงตอนได้

ตกใจกำลังจะนอน นี่

ทีนี้ภรรยาของนายบุญเลิศบ้างค่ะ
จริงเขาแยกกันอยู่มาได้สามเดือนแล้วนะ

ที่ผ่านมาเอาเท่าที่เคยอยู่ด้วยกันก่อนละกันค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดละค่ะ

แล้วพอมาเจอก็เลยมาแกะเทปออกแล้วมันระเบิด

มันขัดแย้งกับสิ่งที่เจออยู่ในห้อง
กอบระเบิดเพียบเลย ใช่คือถ้าเกิดเก็บมาอย่างน้อยมันมีชิ้นเดียวน่ะ

อุปกรณ์เยอะแยะมากเลยที่เป็นอุปกรณ์ประกอบระเบิด
ทีนี้ก็เลยบอกว่าอย่างประทัดบอลที่เจอ

แล้วมาแกะเอาพวกดินปืนด้านในมาใช้ในการประกอบระเบิดนะคะ
ต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไปด้วยนะคะ